ความรักครั้งนี้ของคุณอ๊อฟกันดีกว่านะคะก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพลงฮิตใช่ไหม
ได้แต่มองเธอข้างหลัง

มองได้ทุกทางแล้วตอนนี้นะคะ
สำหรับความรักที่หลายคนอิจฉา

ให้คนโสดเนี่ยอิจฉากันไปทั่วหน้าเลยนะคะ
ปองศักดิ์กับแฟนนุ่มทายาทโรงแรมดังนะคะ

เป็นคนอวดแฟนสองพันสิบแปดไปแล้ว

ที่สุดในบรรดาในบรรดาความรักต่างที่เคยเกิดขึ้นกับเราอะไรอย่างนี้

แต่ตอนนี้เขามีความสุขที่สุดกับความรักครั้งนี้นะคะ